คืออะไรคะ อีกแล้ว

อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง

ตอนมีมีคนเข้ามา
แล้วก็มีพี่แก้มกวินตาไปโพสต์คอมเมนต์

หนูเพิ่งรู้วันนี้เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เลย
วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าต้องสัมภาษณ์อะไรยังไงบ้าง
ยังเลยค่ะยังไม่
ยังไม่รู้เลยเพราะว่าทางพี่ปุ้นพี่นุ่มเองก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบ

เหรอคะ

กระแสโจมตีมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ
หนูทำยังไงทุกวันนี้หนูก็ทำงานของหนูแบบปกติของหนูอะค่ะ

ไม่ได้เซ็งไม่ได้อะไร

ตานก็แบบโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรในชีวิตประจำวันดีกว่าค่ะ
ข่าวต่างมีผลกระทบกับงานของปานไหม

ทุกคนเข้าใจดีว่าหนูเป็นยังไง
ใช่ค่ะเพราะว่าตันก็รู้อยู่ว่าตันเป็นยังไง
แล้วคนรอบข้างหรือว่าพี่ๆที่ตันได้ทำงานด้วยเขาก็รู้ว่าตันเป็นยังไงอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ คือเรื่องนี้ทุกอย่างไม่มีผลกระทบเลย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

แบบอะไรเรื่องพวกนี้นะคือแบบว่าก็
คุยว่าแบบมันเป็นอะไรยังไงแบบพี่ออนเขาก็แบบไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็

เพราะว่า ใช่ ก็คุยกันปกติก็กอดกัน
ปกติค่ะ ตรงไหมว่าสิ่งที่พี่ออนได้โพสต์อะมันหมายถึงหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือตานเองไม่รู้ว่าพี่ออนเขาหมายถึงใคร
แต่ตันเองก็ไม่ได้แบบรู้สึกกระทบหรือว่าอะไรยังไง
ก็เลยไม่ได้สนใจทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะ

เมืองนอกอย่างเดียวเลย เรานัดเขาแล้วที่จะเจออะไรอย่างเงี้ย ก็เคย
ก็เจอกันแล้วค่ะอาทิตย์อาทิตย์ก่อนก่อนหน้านี้
เจอกันอยู่ เวลาแบบว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นมาน้ำตาลก็จะออกงานวันรุ่งขึ้นตลอด หนูก็ไม่รู้หนูยังงงเลย
หนูอยากเอาแบบสเก็ตงานมาให้ดูจังเลยว่าหนูทำอะไรบ้าง
เพราะว่าจริงแล้วแบบมันมีงานมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
แล้วว่าที่เขาจองตัวไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกันปกตินะคะแบบเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้
ว่าจริงแล้วแบบหนูก็ไม่อยากเอา

เข้าใจไหมแบบหนูมันไม่น่าภูมิใจอะก็เลยแบบหนูจริงแล้วหนูไม่ได้เรียก
มองเป็นศิลปะมันก็เป็นศิลปะเนาะ ก็พี่ๆทางกองก็เป็นคนบอกมาถามหนูนะว่าแบบอยากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูก็บอกแล้วว่าแบบพี่ๆทุกอย่างมันผ่านจากทางกองมาอยู่แล้ว

หนูว่ามันก็มันถามว่ามันเซ็กซี่ไหมมันก็มีบ้างแหละแต่มันก็ไม่มันก็มองเป็นศิลปะมันก็เป็นศิลปะ
ตอนที่ถ่ายทำเราคิดไหมว่ามันจะเสียภาพลักษณ์ทำให้คนมองว่าไม่เหมาะสมกับเรา

แต่ตำแหน่งนั้นเราโชว์เนื้อหนังมังสาเยอะเลย

ก็จะโอเค
การทำงานในวงการของพี่เขาก็น่าจะรู้อยู่
มันก็ ไม่ซีเรียสใช่ไหมกับกระแสดราม่าทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันถ่ายแบบด้วย ไม่
มันจะเสียภาพลักษณ์ของนางงามหมดเลย
แอบกังวลนิดนึงนะคะ แต่ก็
ทำไงได้หนูไม่ได้เป็นคนทำอะ
หนูไม่ได้เป็นคนปลุกขึ้นมา

ค่ะ ขอยกให้เราเป็นนางงามที่มีข่าวเฉามากที่สุดนะคะตอนนี้ หนูเหรอ
ต้องดีใจไหมคะ ไม่รู้อะ

หรือเปล่าแต่แบบอย่าเอาไปเปรียบเทียบเลยค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นแบบเป็นงานเหมือนกัน
ก็เคยเจอกันครั้งแรกเลยที่หนูได้มงใหม่เลย
อยากจะบอกอะไรที่เราไปเปรียบเทียบครับ
ก็ไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกันค่ะเพราะว่าทุกคนก็เป็นนางงามคนไทยเหมือนกันนะ
ก็เป็นแบบเวทีไทยตัวแทนสาวไทยเหมือนกันก็ไม่อยากจะแบบเอาว่ามาให้แบบคนมาตีกันเอง
อะไรอย่างเงี้ย